กันที่นักแสดงตั้งแต่เด็กยันโตกันบ้างดีกว่าสำหรับแน็กชาลี
คือต้องบอกว่าแน็กเนี่ยนะเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เก้าขวบ
ตอนนี้โตเป็นนุ่มแล้วสามสิบแล้วคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยแน็กเนี่ยเขาออกมาประกาศนะคะว่า
เขาเนี่ยจะไม่ขอรับงานแสดงวงเล็บละครอีกแล้ว
นักข่าวก็ตกใจก็เลยถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมถึงไม่รับเล่นละครล่ะ
เจ้าตัวก็บอกพี่ผมเนี่ยนะถ่ายละครมาตั้งแต่อายุเก้าขวบ
วันนี้ผมอายุสามสิบแล้วนะแล้วอีกอย่างเนี่ยก็ยอมรับตรงเลยว่า
ที่ไม่รับละครอะเป็นเพราะว่าเบื่อมากๆคืออย่างนี้ละครเนี่ยเวลาเขาถ่ายทำเนี่ย
เขาใช้เวลานานแต่ถ้าถ่ายหนังหรือว่าภาพยนตร์เนี่ยมันใช้เวลาถ่ายค่อนข้างสั้นนะคะ
ก็เลยอยากจะหาอย่างอื่นทำดูบ้างแต่ถ้าจังหวะโอกาสได้เนี่ยก็อาจจะกลับมาถ่ายภาพยนตร์
ให้เราได้ดูกันบ้างส่วนงานในวงการบันเทิงตอนนี้ก็ยังรับได้นะไม่ได้ทิ้งไปไหน
ปีนี้แน็กเขาบอกว่าตั้งใจจะเอาดีด้านดนตรีเขาบอกเขาอยากทำเพลงอยากมีซิงเกิ้ลออกมาให้แฟนได้ติดตามกัน

ปีนี้ก็คือจะเริ่มฝึกฝนการร้องเพลงแล้วก็แบบว่าอยากอยากทำด้านเพลงดนตรีมากกว่าหนังละครนะครับผม
เพลงเราก็ยังไม่ได้เก่งมากแต่เราก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดมันคงต้องใช้เวลาครับผม
ถ้าละครเนี่ยต้องทำใจจริงเลยว่าไม่เลยครับผม
แต่หนังหนังเนี่ยบางทีมันถ่ายแค่ห้าวันสิบวันก็เลยจะอาจกลับไปพันบ้างอะไรมัน
วงแขนแน็กล้วนๆอยู่ๆก็ชูจักรแลขึ้นมาอะไรอะงง เออยอมยอมคุณไม่หล่อทำไม่ได้นะเนี่ย นะคะ